ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ขอแรงหน่อยค่ะช่วยกันออกแรงหน่อยเอาหุ้ยเล่หุ้ย
ช่วยช่วยช่วย ไปช่วยควายเพศเมียค่ะคุณผู้ชมควายสองตัวมันติดลมค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าแรงคนไม่ไหวต้องใช้แรงเครื่องจักรมาเอายกเนี่ย
เอารถมายกแบบนี้ค่ะแล้วไหนอะไหนอะรสลินควายสองตัว
ต่อให้หายังไงคุณผู้ชมก็หาไม่เจอค่ะเพราะควายอีกตัวมันอยู่ในท้อง
น้องท้องน้องท้องควายตัวนั้นที่เห็นอยู่นั่น
ที่ติดลมเป็นควายเพศเมียอายุสามปีมันกำลังตั้งคันตั้งท้องได้สี่เดือน
คุณค่ะเพราะฉะนั้นลูกมันอยู่ในท้องเฮียนก็เลยบอกว่าช่วยควายสองตัว
พูดแบบนี้ก็ไม่น่าจะผิดนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่สุดแล้ว
อาสาสมัครกู้ภัยอุดรธานีอุทัยธานีนะคะก็ไปช่วยเหลือเพราะว่าได้รับการประสานจากคุณนิวัฒน์
พุ่มมณีเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำซึมบอกว่ามาช่วยเหลือควายหน่อย
ก็เลยลงพื้นที่เนี่ยมาช่วยแบบนี้ค่ะแล้วจุดเกิดเหตุเนี่ย
อยู่ในข้อควายของนายไทยทิวทาอายุห้าสิบแปดปี
เป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองอุทัยธานี
พอไปถึงก็ไปพบเนี่ยควายตัวนี้มันติดลมจริงนะ
แล้วสุดท้ายต้องใช้รถเครนนะคะช่วยยกร่างควายขึ้นมา
ใช้เวลาเนี่ยทุลักทุเลมากเพราะควายตัวใหญ่เนี่ยนะ
ใช้เวลาสักประมาณเกือบชั่วโมงที่สุดแล้วช่วยมันได้สำเร็จค่ะ
ขึ้นมาจากหล่มได้อย่างปลอดภัยนะคะเราไปถามเจ้าของควาย
เจ้าของควายเล่าบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเลี้ยงควาย
ตัวเลขมาอีกแล้วไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่า
เลี้ยงควายสิบสามตัวตอนเช้าต้องไปปล่อยควายออกจากคอก
ให้ควายไปกินย่าตามปกติทำแบบนี้ทุกเช้า
แต่เช้าเมื่อวานเนี่ย มาปล่อยควายออกจากคอก
ตามปกติเหมือนเดิมแต่ไงอะแต่ทำไมอะ
ควายมันออกมาสิบสองตัวอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหน
เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าควายตัวนี้มันติดลมโครน
ก็เลยพยายามช่วยเหลือแต่ถามว่าแรงคนหรือจะสู้แรงควาย
หรือจะสู้แรงโครนช่วยไม่สำเร็จค่ะ
ตัดสินใจโทรแจ้งนายกอบตน้ำซึมให้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เอารถเครนมาช่วยยกแบบนี้สุดท้ายมันก็รอดปลอดภัยนะคะ
ดีใจ ยินดีด้วยนะน้องควายนะ
รักษาตัวให้ดีจนกว่าจะคลอด ใช่ค่ะ